นี้นะครับท่านผบตรสั่งสอบข้อที่จริงนะครับ
บ่อนใกล้แฟลตปลาทองอะ ตกลงยังไงครับ
คือผู้กำกับยืนยันว่าไม่มีบ่อนแต่เพจเนี่ย
เพจดังพานักข่าวไปยังเจอของกลางอยู่เลย
ตกลงมันของเก่าของใหม่หรือของไม่ใหม่
หรือของไม่เก่ายังไงครับกรณีเพจสายไหมต้องรอดฮะ

ลักลอบเปิดเล่นกันอยู่ใกล้แฟลตปลาทอง
ตะบนบางพูนอำเภอเมืองปฐุมธานีครับ

เพราะเล่นกันไม่หยุดไม่หย่อนเย้ยกฎหมายว่างั้นเถอะ
ซึ่งท่านผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตนะครับ
ยืนยันกับสื่อหลายสำนักแล้วบอกบ่อนจับไปแล้วนะครับ

ทีมสายไหมกับสื่อมวลชนไปพิสูจน์ในอาคารอีกครั้ง
แต่ไปเจออุปกรณ์พนันยังอยู่เช่นเดิม
โต๊ะการพนันขนาดใหญ่กระบะใส่เงินสด
ชิปการพนันสมุดบัญชีรายชื่อจ่ายโอน
รวมทั้งตู้เซฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชิ้น
นะครับคล้ายคล้ายนะนะครับ
ไม่มีผู้เข้าไปดำเนินการข้างในมากกว่าปิดทำการ
สำหรับโครงสร้างในอาคารบ่อน
สังเกตว่ามีรั้วสังกษีล้อมสูงกว่าสองเมตร
อาคารบ่อนเป็นชั้นเดียวแบ่งเป็นสามห้องหลัก
ก็คือบ่อนเล่นพนันกำถั่ว
บ่อนเล่นไฮโลบาคาร่าแล้วก็ห้องเก็บตู้เซฟ
คาดว่านะครับมีหลายห้องจึงเคลื่อนย้ายของกลางไม่ได้
ล่าสุดนักข่าวไปที่สภ.ปากคลองรังสิต
เพื่อติดตามความคืบหน้าการขยายผลของตำรวจนะครับ
หลังจากสื่อมวลชนเข้าไปพิสูจน์ข้อได้จริงนะครับว่า

ซึ่งตำรวจควรเร่งติดตามตัวผู้ผู้ประกอบการใช่ไหมครับ
บรรยากาศโรงพักเงียบฮะเนื่องจากเป็นวันสงกรานต์
เบื้องต้นไม่พบตำรวจหัวหน้าสายงานปฏิบัติทั้งห้านาย
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรปทุมธานียืนยันนะครับ
ได้เรียกผู้กำกับการสภปากคลองรังสิต

ขณะที่ท่าทีของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ถึงกรณีนี้นะครับท่านบอกท่านสั่งสอบข้อที่จริง
กรณีนี้แล้วหากเพราะว่าละเลย
หรือเกี่ยวข้องก็ต้องมีบทลงโทษครับ
โดยท้องที่เนี่ยนะต้องมีคำตอบ
ว่าบ่อนเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ได้ยังไง
กรณียังพบอุปกรณ์การพนันในบ่อนมันคืออะไร
ตลอดจนข้อเรียกร้องว่ามีการใช้รถติดโลโก้
วิ่งรับส่งนักพนันเนี่ยมันเป็นยังไงผบตรสงสัยครับ
ส่วนบรรยากาศนะครับตรงบ่อนการพนันวันนี้เป็นยังไงนะครับ
รั้วสังกษีที่ผมบอกนะครับมีสายติดตั้งอุปกรณ์กล้องวงจรปิด
ที่ถูกถอดออกตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับยังตกอยู่ที่เดิม
แสดงว่าไม่มีผู้เกี่ยวข้องกับบ่อนที่กลับมาที่นี่
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานภูธรภาคหนึ่ง
นำกำลังหลายสิบนายแล้วก็ชุดสืบสวนสภ.ปากคลองรังสิต
เข้าเก็บหลักฐานในบ่อนแฟลตปลาทองนะครับโดยนำรถบรรทุกมาจอดเตรียมเอาไว้
เพื่อจะขนย้ายของกลางนอกจากนี้ยังปิดบ่อนพนันดังกล่าว
ไว้กลายเป็นพื้นที่ห่วงห้ามด้วยนะครับไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในบริเวณ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ห่วงห้ามในคดีตามกฎหมาย
และอาจจะกระทบต่อหลักฐานที่ตำรวจได้อายัดไว้
พันตำรวจโทชัยรัตน์แย้มวงครับท่านรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ปากคลองรังสิตเปิด
บอกว่าตำรวจพบข้อมูลว่าผู้เช่าสถานที่เนี่ย

ทำให้การสืบสวนขยายผลไปถึงผู้ประกอบการ
เปิดบ่อนเนี่ยทำได้แน่ยืนยันว่าไม่ได้ละเลย
แต่ได้เกาะติดนะครับเพื่อจับกลุ่มนักพนัน

จะเก็บไว้ที่โรงพักเพื่อประกอบการดำเนินคดีครับ